ครับผม พี่ครับอันนี้ผมเสื้อดำนะ ที่ที่ที่โดนตรวจฉี่อะครับ ครับผมพี่ว่าว่าว่าไง อ่าอ่าครับพี่
อ่าอ่าครับครับ อ่าแล้วเมื่อกี้เงินครบไหมครับพี่ที่ให้ไปหมื่นห้า
อะไรเหรอพี่ ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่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

เพื่อนเขาก็เห็นพ้องต้องกันครับพี่
ที่ที่เราตรวจอะว่ามันมันเจอหรือไม่เจอนะ แล้วสรุปแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลผล

ทำไมอะน้อง เออแล้วเราจะโดนละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กรรโชกทรัพย์นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะ อ่าครับ อ่า
ไปหาผู้กำกับนะ เดี๋ยวผมลองคุยกับน้องๆดูก่อน เอาลองคุยกับน้องๆดูแล้วแม่ก็บางทีก็เรา
จะยอมหรือไม่ยอมเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวคุยกันที่ห้องผู้กำกับได้ไหมล่ะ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

แล้วทำไมไม่จับเขาแล้วถ้าเขามีผลน่ะ

เพราะผมคุยกับผู้กำกับแน่ผมไม่ยอม

ผมก็เข้าใจไงผม ก็เข้าใจ ที่ ถ้าผมไม่เจอด่าน เอา
เอาพี่ลองฟังผมนะถ้าผมไม่เจอด่านปปสนะอ่า
ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมม่วงไม่ม่วงเพราะผมไม่เล่นยาอยู่แล้ว
ตรวจเนี่ยชัดเจนแน่นอนพี่ พี่เจนคุยกับพวกผมป่ะผมว่าอาจจะคิดไม่ถึงคิดผิดไปพี่พี่ให้อภัยพวกผมบ้างนะพี่นะ มันพลาดไป ทนายบอก ถ้างั้น
ทนายส่วนตัว เออ ก็เราก็คุยคุยกันให้รู้เรื่องให้ดีดีก่อนไม่ดีกว่าเหรอเอาไงดีเอาอะไรคนเขาไม่ฝากให้เราไหมล่ะคุยจะได้ตอนนั้นไปคุยกันให้รู้เรื่อง ทนายเขาบอกห้าหมื่นพี่จบเลย
เพราะเรื่องนี้ผมไม่ยอม ผม บอกเลย ไม่ได้ก็ไม่ เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
จริง ผมไม่ยอมพี่ แต่เมื่อกี้คุยกันยังไงเสียยังไงผมพี่พี่ก็ยังไม่รู้ เมื่อกี้อะ เมื่อกี้อะพี่ เนี่ย เขาเรียกผมมา ก็ไม่ต้องคุยก็ได้ไม่เป็นไร อ่า
สองหมื่น ต่อหมื่นห้าต่อหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งยังไม่ยอมเลยพี่ อ่า เออพี่ยังไม่รู้เลยไว้ แล้วมาถึงหมื่นห้า ครับ และทีเนี้ยพี่ รับรับเงินผมไปแล้ว แล้วผมอะ ดันไปเจอ
ด่านนึง ด่านตรงตลิ่งชัน อ่า แล้วทีเนี้ยผลด่านด่านนั้นอะด่านของปปส อ๋อ เรา
เสื้อดำพี่ อ๋อคุยกับพี่เลยพี่ก็ยังไม่รู้เรื่อง แล้วทีเนี้ยผมก็ไปเจอด่านปปส ปปสเนี่ย อืม
ชัดเจนอยู่แล้วพี่ไม่ม่วง แล้วปปสเนี่ยดันเป็น เอฟ ซี
ผมด้วย ค่อยๆคุยกันก่อนเรา จะได้รู้จักกัน ไม่คุยแล้วคุยไม่เยอะ คือ โอนคืนมาห้าหมื่นพี่บอกมาเลย ผมไม่ยอม
ไม่งั้นเป็นข่าวแน่ ผมไม่ยอม ห้าหมื่น ห้าหมื่นพี่ คุยกันดี
เวลาเรียกเรียกคนอื่นเรียกได้ จริง ๆไม่ให้ก็ไม่เป็นไรพี่ไม่ไม่ไม่ให้อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ใช่พี่ เสื้อดำ เฮ้ยพี่ตัวสูงโหนี่เอาเอา
สงสารลูกพี่บ้างวะ เฮ้ยผมไม่สงสารใครพี่
จะคุ้มเปล่าพี่ผมถามแค่นี้หนึ่งเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่สองกักขังหน่วงเหนี่ยวสามกรรโชกทรัพย์เท่านี้ก็รู้เรื่องแล้วพี่
ทราบนะฮะ ก็ทางคุณกิติศักดิ์ก็ยืนยันว่า ตัวเขาเอง
ไม่ได้เสพยานะฮะแล้วก็
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเนี่ย ตามที่ทางสื่อมวลชนได้ลงไป
สำหรับวันนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็จะรับ ร้องทุกข์ไว้เลยนะฮะ
เขาร้องทุกข์ดำเนินคดีกับเจ้าที่ตำรวจนะฮะ
เราก็จะรับเรื่องไว้ แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการ
หลังจากสอบปากคำเสร็จเนี่ยคุณกิติศักดิ์เนี่ย
ก็สมัครใจนะฮะให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ตำรวจครับเพื่อที่จะนำผลเนี่ยมาประกอบสำนวนการสอบสวนครับ
จากการสอบถามเบื้องต้น เรื่องนี้ก็ไม่ต้องห่วงฮะเพราะว่าทางท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ท่านผบตรเนี่ยก็กำชับมาอยู่แล้ว ถ้าใคร ผิดก็ว่าไปตามผิดนะฮะ
ก็ยืนยันนะว่าดำเนินการตรงไปตรงมาไม่มีอะไรครับ
ตำรวจชุดนี้เคยมีประวัติร้องเรียนลักษณะแบบนี้ไหมครับ ก็เดี๋ยวรอรอผล
ดำเนินการแล้วกันนะครับ ก็ให้โอกาสทั้งทั้งตำรวจทั้งผู้เสียหายนะ
ก็ไม่ต้องห่วงฮะเพราะว่าไอ้ทางเราเนี่ย อ่าอย่าง
เขาก็ปฏิเสธนะ ทางทางศิลาก็ปฏิเสธ แล้วจากการตรวจ
สอบประวัติเบื้องต้นของตัวผู้เสียหายที่มาร้องเอง
ก็รอนิดนะฮะก็ก็ทำการสอบสวนเนี่ยอย่างนำเรียน
ก็เดี๋ยวสอบปากคำที่นี่เลยนะรับร้องทุกข์สอบปากคำที่นี่

เวลานิดนะฮะ นะครับขอบคุณมากครับ นะครับขอถามเรื่องตลิ่งชัน